พื้นที่กรุงเทพก็มีสามเยาวชนลักรถจักรยานยนต์เหมือนกัน
ตอนนี้ได้รับความนิยมมากนะ วัยรุ่นเขาชอบเลยรุ่นนี้
เพราะว่านี่จะเล่าให้ฟังเพราะไปหัวหินมา
แล้วเขามีระหว่างทางที่กลับจากหัวหินเขาด้านซ้ายมือนะ
ถ้าใครไปหัวหินนะเขาจะมีสนามแข่งรถอยู่
รุ่นนี้วัยรุ่นนิยมและอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ
เป็นที่นิยมและกลายเป็นออเดอร์นะครับ
เป็นออเดอร์ที่ทำให้แก๊งลักรถมุ่งที่จะขโมยรถสองรุ่นนี้นะครับ
ตำรวจนครบานแปดก็ได้เข้าจับกลุ่มตัวเยาวชนสามคนที่ก่อเหตุ
แล้วก็บอกว่า สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยขโมยมาแล้ว ยี่สิบสอง คันครับ
รถจักรยานยนต์สองคันปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์
แล้วก็กระสุนปืนลูกซองสิบนัด
แผ่นป้ายทะเบียนที่ได้จากการโจรกรรมอีกสี่แผ่น
รวมถึงเครื่องมือและอุปกรณ์โจรกรรมรถจักรยานยนต์
เป็นของกลางที่ตำรวจยึดไว้ได้นะครับ
จากกลุ่มเยาวชนสามคนซึ่งมีอายุสิบแปดปีสองคน
และอายุ สิบเจ็ด ปีอีกหนึ่งคนนะครับ
ซึ่งรวมตัวกันตั้งแก๊งออกตระเวนโจรกรรมรถจักรยานยนต์
ในพื้นที่ฝั่งทนและก็ใกล้เคียงครับ
คดีนี้ตำรวจสืบสวนจากกรณีที่จ่าอากาศเอก
วุฒิชัยถมปัตย์อายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นจ่าพยาบาลกองทัพเรือ
ได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานบุคโลนะ

หายไปจากลานจอดรถในโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า

ขณะกำลังผ่อนอยู่ที่สากรกองทัพเรือ
ยังผ่อนอยู่เลยแต่รถหายซะแล้วนะครับ

เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของแก๊งเยาวชน
ตระเวนลักรถจักรยานยนต์ตามจุดจอดรถในพื้นที่ฝั่งทนอยู่บ่อย

ในพื้นที่สถานีตำรวจนครบานปากคลองศาล
เมื่อวันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมาด้วย
สอบสวนหนึ่งในผู้ต้องหาให้การรับสาภาพ
ว่าสมาชิกในกลุ่มจะสลับกัน
ตระเวนหารถจักรยานยนต์ตามคำสั่งของนายวัด
ซึ่งก็ไม่ทราบชื่อแล้วก็ไม่ทราบนามสกุลจริงหรอก
แล้วใช้อุปกรณ์พิเศษที่ทำขึ้นมาทำลายเบ้ากุญแจ
ใช้เวลาเพียง ห้า นาทีก็สามารถที่จะทำได้แล้วนะครับ
จากนั้นก็จะนำรถที่ขโมยมาได้
จอดทิ้งไว้ตามจุดต่างที่นัดหมายกันไว้
โดยจะได้ค่าแรงคันละ หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
และในระยะเวลาสองเดือนที่ผ่านมา
ก่อเหตุขโมยรถมาได้ทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คัน
คันใช่ฮะทั่วพื้นที่ฝั่งทนเลยนะ
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงก็ไปขโมยมาแล้ว
เรื่องต้นตำรวจคุมตัวไปดำเนินคดีในข้อหาแจ้ง
ร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนหรือรับของโจร
แล้วก็มีอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตก็อย่างที่บอกไปนะฮะ
ออเดอร์ของนายวัดเขาออเดอร์มา
กลุ่มเยาวชนสามคนนี้เขาก็เลยตระเวนลักรถสองรุ่นนี้